การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนัดที่ สิบหก หรือนัดแรกของเลขที่สอง
จะทำการแข่งขันแบบปิดทั้งหมดนะครับไม่ให้แฟนฟุตบอลเข้าชม
ครับเป็นไปตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทำให้บริษัทไทยลีก
ก็ได้มีการประชุมหารือกับสโมสรครับ
พร้อมทั้งขอความร่วมมือให้สโมสรที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ให้ใช้มาตรการแข่งขันแบบปิดนะครับแล้วก็ไม่ให้แฟนกีฬาเข้าชมในสัปดาห์นี้ครับ
ซึ่งจริงแล้วก็ไม่ใช่ทุกทีมนะครับที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
แต่ว่าล่าสุดได้รับการยืนยันจากทุกสโมสรที่เป็นเจ้าบ้านแล้ว
ว่าการแข่งขันในสัปดาห์นี้ครับศึกฟุตบอลไทยลีกจะแข่งขันแบบปิดกันทุกคู่ครับ
แล้วก็จะไม่ให้แฟนฟุตบอลทั้งสองทีมเข้าชมการแข่งขัน
พร้อมทางได้เน้นย้ำให้กับทางสโมสร
ได้มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า กันอย่างเคร่งครัดนะครับ
โดยโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกนัดที่ สิบหก ในวันนี้นะครับก็จะมีแข่งขันกัน สี่ คู่
ส่วนคู่วันอาทิตย์นะครับมีสามคู่แข่งขันแบบไม่ให้แฟนเข้าชมเช่นเดียวกันนะครับ
และอีกหนึ่งคู่ที่เลื่อนการแข่งขันไปในสัปดาห์นี้นะครับ